สวัสดีครับ เห็นตัวเองในหน้าจอทีวีตกใจทุกทีนะครับ ช่วงเช้าแต่ สวัสดีครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการจับสลากประกบคู่ไปแล้วสำหรับฤดูการที่จะเริ่มขึ้นนี้
ต้องบอกว่าคู่เปิดหัวเนี่ยมันมาก
ลีกสูงสุดทีหนึ่งหรือว่าไทยลีกนะครับ เจอกันแต่ละคู่นี่จริงๆเป็นเกมที่คาดเดาผลการแข่งขันไม่ได้
น่าสนใจบุรีรำทีมที่จะลุ้นแชมป์ในปีนี้เจอกับชนบุรี
เช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากฟุตบอลไทยลีกแล้วทุกลีกเปิดพร้อมกันเลยนะ

ไม่ต้องให้งงเลย สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับเกมแรกดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นศักราชใหม่ของฟุตบอลไทย
สนุกกันสุดเหวี่ยงในช่วงปีใหม่นะครับเต้นกันจนขาควิดกันทีเดียวนะครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นในการทำงานหนักทั้งผู้สื่อข่าวแล้วก็บรรดาผู้บริหาร
เดินทางไปคึกคืนมากนะครับในการจับสลากเมื่อวานที่สโมสรตำรวจวิภาวดีรังสิต
มีตัวแทนจากสโมสรต่างๆเข้าร่วมอย่างที่เห็นในภาพไฮไลท์คือการประกบคู่ในศึกไทยลีกหนึ่งหรือว่าลีกสูงสุด
กุมภาพันธ์นี้ที่ผมบอกให้ทราบนะครับเปิดฤดูการทุกลีกบิ๊กแมชที่คุณชนะบอกสองคู่นะครับน่าติดตามมาก
น่าสนใจว่าฤดูการนี้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งสั้นๆนะครับบุรีรัมย์เป็นแชมป์สี่สมัยเมืองทองเป็นแชมป์สี่ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดบุรีรัมย์เพิ่มแชมป์ตอนที่เป็นการไฟฟ้าจะเป็นห้าสมัยนั้นเขา ตัดไปเขาบอกว่าสี่ต่อสี่เจอกันปี นี้ใคร ชนะวัดกันเลยเป็นแชมป์ห้าสมัยสูงสุดแบบจริงจังไปเลยนะครับ อืม อ่า วัดกันเลย
ทีมน้องใหม่ในฤดูการนี้นะครับ ก็ จะต้องออกไปเยือนทั้งหมดโดยไทยฮอนด้าลาดกระบังครับ
ทำศึกดาร์บี้แมชอีสานกับศรีสะเกษครับส่วนวันแข่งขันที่แน่นอนนั้นต้องรอฝ่ายจัดการแข่งขันแจ้งให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากนี้ยังมีข่าวดีให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
เมื่อมีการทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัดในการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนฟุตบอลไทยรวม ห้าสิบ ล้านบาท
พร้อมกับนี้นะครับยังมีการสนับสนุนร่วมกับทีมชาติไทยด้วย แล้วก็จะสนับสนุนร่วมกับไทยลีกรวมไปถึงจะได้สิทธิ์จัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยระดับภูมิภาค เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
สามเนี่ยไทยเคยแข่งเป็นแม่โขงครับ ก็อาจจะมีการนำรายการนั้นกลับมาแข่งขันใหม่อีกครั้ง
เพราะว่าหายไปจริงแล้วเจ้าภาพเนี่ยก็สลับกันไปสลับกันมานะครับต้องดูว่าจะเป็นรายการนี้หรือเปล่า
มีสหรัฐอยู่เย็นอยู่ในชุดนั้นด้วยนะครับ มาดูเรื่องราวของคนนี้กันหน่อยเป็นข่าวทุกวันนะครับ
ซึ่งเป็นหลีกสูงสุดนะครับในฐานะนักเตะใหม่ร่วมกับผู้เล่นอีกแปดรายครับ
เพราะว่าได้ติดตามผลงานของชนาธิปด้วยตัวเองนะครับในเกมฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่ไทยนั้น
เจอกับญี่ปุ่นแล้วก็แพ้ไป และอีกเกมก็คือที่เสมอกับออสเตรเลีย ซึ่งเขาบอกว่าได้เห็นถึงความสามารถของชนาธิปจากการผ่านบอลที่เฉียบขาด
คีนะอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเราฤดูกาลนี้อาจจะยากหน่อยแต่คือมันเป็นงานยากแต่คือเราต้องพยายาม เหมือนแบบมันเป็นความท้าทายใหม่ของทีมเรานะฮะ ดีแล้วครับไปทีมเล็กแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นนะครับในการที่จะแย่งตัวจริงกับเขาไปทีมใหญ่เนี่ยโอกาสฉายยังน้อยนะครับ

ในปีนี้ศักราชใหม่ทีมไทยอยู่อันดับที่หนึ่ง
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสองร้อยห้าสิบสี่แต้ม
เป็นอันดับสิบแปดของเอเชียตามหลังฟิลิปปินส์นะครับ
โดยการเป็นอันดับสองของอาเซียนตามเดิม
มีทางเวียดนามพม่าและมาเลเซียตามมา

และอันดับหนึ่งของโลกยังเป็นทีมชาติอาเจนติน่าเหมือนเดิมครับ